กลับมาในช่วงนี้มาดูความสุขสนน่ารักของเราบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ใช่แล้วในโลกนี้นะคะสัตว์เนี่ยมักจะเกิดเรื่องราวน่ารักแปลกแสนสนปนหาของเขา
วันนี้เรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมจะน่ารักปนฮาขนาดไหนไปชมกันค่ะ
โถ น่าสงสารเจ้าไก่ซะจริงๆ ขนเขินแทบไม่มีติดตัวแล้ว
ชาวบ้านเจาะบากง ตำบลปูโย อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ถูกถอนขนสะเกลี้ยง
ที่ถูกเลี้ยงร่วมกับสุนัขแมวและไก่
และมันก็ชอบเล่นกับไก่เป็นพิเศษ

ทำท่าทางเหมือนกำลังหาเห็บ
ไก่บางตัวจะถูกท้อนค้นจนหมดเกลี้ยง
ซึ่งดูแล้วก็สมยอมให้ถอน
แต่โดยดีไม่มีจิกตีเจ้าจุก
สงสัยจะชอบนะเนี่ย
บางครั้งเจ้าจุกปีนต้นไม้ตามสัญชาตยาลิง
ก็ยังอุ้มไก่ขึ้นไปบนต้นไม้ด้วย
ซึ่งไก่ก็ยินยอมโดย ดีอีก นั่นแหละ รีบ ออกหมดอะ
แต่หากวันไหนถ้าไก่เบื่อไม่เข้ามาเล่นด้วย
จุกก็จะเอาข้าวที่เจ้าของให้
อย่างนี้เขาเรียกว่าแผนสูงมาก
กล่อมให้ไก่กว่า เก้าร้อย ตัวที่เลี้ยงอยู่ในเรือนเล้าไก่
ไข่ไก่เพื่อประชาชน ชุมชนศรีบัวราย ของชาวชุมชนศรีบัวราย ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ที่ชาวบ้านรวมตัวกันก่อตั้งขึ้น
และที่เลือกเพลงกันตึมร็อกให้ไก่ฟังนั้น เนื่องจากชาวบ้านเป็นชาวสุรินทร์เป็นศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน
รวมทั้งเด็กๆ และผู้ที่มาดูแลโรงเรือนไก่ ก็จะได้ฟังและเต้นรำคลายเครียดไปด้วย
ที่สำคัญไก่ก็จะมีอารมณ์ดี โดยจะเปิดให้ฟังทั้งวันทั้งคืนทำให้สามารถออกไข่ได้ดีกว่าเดิม จากวันละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสิบ ฟอง
แต่หลังเปิดเพลงกันตรึมให้ฟังแล้ว สามารถออกไข่ได้ถึงวันละ หกร้อย ฟอง
แถมมีไข่ใหญ่ด้วย และมีไข่แดงแฝดอีกด้วยล่ะค่ะ อะไรจะขนาดนั้น
ส่วนเจ้าทองคูณลูกวัวกำพระแสนรู้เพศเมียจะวิ่งนำหน้ารถจักรยานยนต์ของนายบรรเจิดคลองศักดิ์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ชาวบ้านซับเปิบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประจำอย่างร่าเริง
เพราะว่าลุงบรรเจิดเลี้ยงตั้งแต่เกิดและรักเจ้าทองคูณมากไม่ว่าลุงบรรเจิดจะไปไหนมาไหนเจ้าทองคูณเป็นต้องวิ่งตามไปทุกครั้ง
แต่ความแปลกของเจ้าทองคูณที่ไม่เหมือนใครก็คือมันไม่กินฟางแห้งและหญ้าใบเขียวแต่กลับชอบกินนมขวดดูดจวบจวบอย่างอร็ดอร่อยแบบนี้
นอกจากนี้เจ้าทองคูณยังชอบกินขนมเหมือนเด็กๆและยอมให้ทุกคนหยอกเล่นหรือถ่ายรูปคู่ได้
ใครเห็นเป็นต้องเอ็นดูในความน่ารักไร้เดียงสาของลูกวัวตัวนี้เลยล่ะค่ะ
เห็นอะไรแบบนี้ก็ทำให้เราอมยิ้มได้เหมือนกันนะคะโลกนี้ก็ดูสดใสขึ้นนะ
เห็นแล้วแต่ช่วงแรกสงสารเจ้าไก่ที่โดนเจ้าลิงถอนขนออก
ไม่มีขนเกลี้ยงเลยอะมันคงจะหนาวหน้าดู โกรนอะ

นะครับ เป็นยังไงล่ะ
ลีลาของสไปเดอร์แมนเมืองไทยที่ไม่เหมือนของต่างประเทศเขา
เพราะสไปเดอร์แมนคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์แว้นบริการส่งส้มตำให้กับลูกค้าเท่านั้นนะจ๊ะ
ส้มตำเสร็จก็มารับออเดอร์ส่งต่อที่ร้านส้มตำไฮโซภาคสอง
ในซอยสุขุมวิท ห้าสิบสามทับสอง ตำบลน้องปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี
โดยมีนางธนพรพรมสิงห์หรือแม่จุ๋มเป็นเจ้าของร้าน
ส่วนสไปเดอร์แมนคาซิ่งที่เห็นนี้เป็นพนักงานบริการส่งส้มตำของทางร้านค่ะ
ชื่อว่านายชำนาญเพชรชู หรือพี่แมน อายุ สามสิบแปด ปี
แม่จุ๋มบอกว่าเห็นพี่แมนเป็นคนตลกเฮฮาชอบแต่งตัวแปลกแหวกแนว
เลยคิดสร้างกระแสเรียกลูกค้า จับพี่แมนแต่งชุดซุปเปอร์ฮีโร่แว้นส่งส้มตำมันซะเลย
ผลปรากฏว่าเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าที่สำคัญยอดขายก็พุ่งขึ้นตามด้วยจ้า
ส่วนชาวจังหวัดสุรินทร์ไม่ต้องตกใจไป ถ้าเห็นหนุ่มคนนี้แต่งตัวเป็นกัปตันแจ็คสเปโร่
เพราะนี่คือการสร้างจุดขายในการทำธุรกิจลูกชิ้นทอดของนายอุเทนอุไรอายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ
นายอุเทนบอกว่าเดิมทีเป็นโฟร์แมนอยู่ที่โคราช แต่ลาออกเพราะต้องกลับมาดูแลพ่อที่ล้มป่วย
และเห็นเพื่อนที่เป็นโฟร์แมนด้วยกันลาออกมาขายลูกชิ้นก่อนแล้ว จึงไปขอเรียนรู้สูตรน้ำจิ้มมาทำขาย ผลตอบรับดีทีเดียว
จากนั้นก็เริ่มปิ๊งจนเกิดไอเดียขึ้น เพราะตัวเองก็ไว้ทรงผมนี้อยู่แล้ว
เลยคิดแต่งตัวให้เหมือนกัปตันแจ็คสเปโร่แต่งน้อยๆแต่พองาม
ไม่น่าเชื่อยอดขายเพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบ เพราะจากเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้แต่งตัวขายได้วันละประมาณแค่ สองพัน บาท แต่หลังจากแต่งตัวแล้วขายได้วันละประมาณ สามพัน บาท เลี้ยงดูครอบครัวได้
ที่ผ่านมาก็มีลูกค้าและคนทั่วไปมาขอถ่ายรูป บางคนก็นำไปโพสต์
ผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะซุปเปอร์ฮีโร่แล้วก็ซุปเปอร์สตาร์จากในหนังเนี่ยเขายังต้องหารายได้เสริมเลย
ถูกต้องก็เป็นการหารายได้เสริมที่มีไอเดียเก๋แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับของที่ขายนะคะ
แล้วก็ทำให้ขายดิบขายดีมากยิ่งขึ้นด้วย
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวสนุกฮาเด็ดที่เรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ
วันนี้สำหรับใครที่จะใช้รถใช้ถนนในช่วงปีใหม่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความไม่ประมาทนะคะ
ขอให้คุณผู้ชมนั้นสุขสมหวังทุกสิ่งอย่างนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาในช่วงปีใหม่แบบนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
และอย่าลืมติดตามตลอดข่าวของเรานะครับในทุกวันอาทิตย์เวลา บ่ายสองจนถึงบ่ายสาม
ส่วนช่วงนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทย
โชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย